เราไปจอดรถตามสถานที่ต่างแล้วพอเราจะกลับ ก็ปรากฏว่ามีรถที่จอดขวางอยู่
แล้วเราก็ไปเข็นแล้วก็เข็นไม่ได้ เพราะว่าเขาใส่เบรกมือมั่งเข้าเกียร์อะไรมั่งเนี่ยแหละนะครับ
บอกว่าถูกดาราอักษรย่อนวต นะ เขียนโน้ตต่อว่า
ว่าทำไมจอดรถได้แย่ขนาดนี้ความจริงใช้คำแรงกว่านี้
ที่บ้านไม่มีผู้ใหญ่อบรมสั่งสอนหรือไง
แล้วก็ยังเอานิ้วเนี่ยนะครับมาเขียนคราบฝุ่นรอบรถเป็นข้อความต่างด้วย
แล้วผู้โพสต์เขาก็บอกว่าขอความคิดเห็นหน่อย
เรื่องมีอยู่ว่าแฟนเราจอดรถอยู่หาดบางแสน
แฟนเราไปจอดรถขวางข้างหลังรถดาราคนนึง
ซึ่งเขาออกไม่ได้ แฟนเราใส่เบรกมือเอาไว้อันนี้เข้าใจว่าผิด
แต่เขาได้ทำพฤติกรรมกริยาไม่สมควรที่จะทำแบบนี้
ผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ เขามาประกาศตามหาเจ้าของรถ
เขาประกาศแบบนี้ถ้าเป็นรถเรา
เราก็ต้องรีบไปขยับให้ใครจะปล่อยให้โดนด่าล่ะคะ
แล้วเขาก็เขียนทิ้งไว้นะครับ

เขาก็โพสต์กระดาษแผ่นหนึ่งบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาเขียนทิ้งไว้ก่อนไป
แล้วมีป้าคนนึง
ที่เขาเห็นว่าดารานวตเป็นคนเขียนหลังคารถ
ส่วนรูปรถสีขาวคือรถดารา
ฝากแชร์หน่อย ผิดขนาดถึงกับต้องด่าขนาดนี้เลยเหรอ
คุณเป็นดาราเป็นที่รู้จักเป็นคนของสังคม
นี่โอ้โหเท่านั้นแหละคนก็เอ๊ะใครนวต.
นวตค่ะก็เลยตรวจสอบไปมา
นวตเอ๊ะนาวินต้าหรือเปล่านี่มันก็เดาไม่ยากอะนะ
ใช่ ที่สุดแล้วครับ พอคนเห็นอย่างนี้ก็แน่นอนว่า
เอาหนึ่งกระแสมันก็ตีกลับบางส่วนนะ
ค่ะก็คุณไปจอดรถขวางทางเขาใส่เบรกมือ
ส่วนใหญ่กระแสตีกลับว่าก็คุณไปขวางรถเขาอะ ส่วนเขาจะเขียน
ข้อความต่อว่าอะไรคุณมันก็เริ่มต้นมาจากที่คุณไปไปจอด
ขวางทางเขาแบบนี้ใช่ไหมใส่เบรกมือแล้วเขาก็ออกไม่ได้
แต่ปัญหาก็คือว่าแล้วดาราคนนี้
เขาทำแบบนั้นจริงหรือเปล่าเรื่องเขียนต่อว่าด้วยความรุนแรง
แบบนี้ที่สุดแล้วนะครับ หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควร
ภรรยาของนาวินต้านะครับ
ดารานักแสดงนักร้องหนุ่มนะครับชื่อจริงคือนาวิน
วพลกุลนะครับส่วนภรรยาเนี่ยชื่อว่าคุณน้ำหวานนะครับ
เขาก็ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวลักษณะ
โต้กลับไปยังสาวที่โพสต์ต่อว่าเรื่องการจอดรถ
แล้วเขียนข้อความต่อว่าโดยน้ำหวานภรรยาของนาวินต้า
ได้โพสต์ข้อความในสังคมออนไลน์บอกว่า
แย่กว่าการทำผิดคือการไม่สำนึกพร้อมกับบอกเรื่องดังกล่าว
จะให้ทนายความเป็นคนจัดการนะบอกว่า
คนเราเนี่ยอยากจะดังต้องดังให้ถูกเรื่องนะไม่อยากตอบโต้ให้ทนาย
ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยส่งข้อมูลมาให้
จอดรถขวางคนอื่นเดือดร้อนลูกถูกยุงกัดทั้งตัว
ตามมาทีหลังเพราะไปเดินถามทั้งหาดว่ารถใคร
พอเห็นเป็นดาราเลยอยากดังมั้งคะ
แล้วคุณน้ำหวานเขาก็โพสต์ข้อความเพิ่มเติมบอกว่า
ใจดีช่วยกันเดินเป็นยี่สิบคนลุงป้าพ่อค้าแม่ค้า
ช่วยกันเพียบไม่ขอโทษไม่พอยังแต่งเรื่อง
เพื่อให้ตัวเองดังอีกคนเรานี่ตลกตั้งแต่นิสัยในการจอดรถแล้ว
พรุ่งนี้น้ำหวานจะให้ทนายดำเนินการ
ความจริงก็คือความจริง คุณน้ำหวานเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับ
รายการข่าวรายการหนึ่งนะคะเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
วันเกิดเหตุเขาไปนั่งกินข้าวที่หาดบางแสน

กำลังจะกลับบ้านถอยรถไม่ได้มีรถจอดขวาง
เขาก็ถามคนแถวนั้นอยู่ครึ่งชั่วโมง
หาเจ้าของไม่ได้โทรไปศูนย์ประชาสัมพันธ์
ศูนย์ปิดเขาก็ส่งเทศกิจมาช่วยดู
กว่าเทศกิจจะมาถึงก็รออยู่นาน
เทศกิจก็บอกว่าก็ได้แค่ช่วยตะโกนหา

คุณนาวินต้ากับเพื่อนของคุณน้ำหวาน
ที่เดินทางมาด้วยกันก็ไล่ตะโกนถามไปเรื่อยนะคะ
เริ่มจากหัวหาดตะโกนกันไปกลางหาดท้ายหาด

ตะโกนเท่าไหร่ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของรถ

แล้วก็รอตำรวจมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ระหว่างรอรถจะมายกอีกก็เกือบครึ่งชั่วโมง
รวมแล้วเนี่ยมันเป็นชั่วโมงมันหลายชั่วโมงเลย

เทศกิจจะมาสี่สิบนาทีกว่าตำรวจจะมาครึ่งชั่วโมง
กว่ารถยกจะมาอีกครึ่งชั่วโมงรวมแล้วเนี่ยมันสองชั่วโมงนะ

ส่วนข้อความที่คู่กรณีอ้างว่า
คุณนาวินต้าเขียนเนี่ยคุณน้ำหวานยืนยันว่าไม่ได้เขียนแน่นอน
แล้วเขายังไม่ได้เห็นตัวเจ้าของรถเลย
ตอนที่รออยู่เนี่ยเจ้าของรถคู่กรณีก็เดินมาถามน้ำหวานด้วยนะว่า

น้ำหวานก็บอกว่าค่ะออกไม่ได้นานมากแล้ว
แล้วเขาก็ถามย้ำคุณน้ำหวานอยู่แบบนี้สามรอบ
ถามย้ำถามย้ำถามย้ำแล้วอยู่ดีไอ้คนที่ถามเนี่ยก็พุ่งเข้ารถไปเลย

เออคุณน้ำหวานก็เลยบอกว่าอ้าวคุณเหรอเป็นเจ้าของรถขอถ่ายรูปหน่อย
เขาตกใจเงยหน้ามานิดนึงก็พุ่งเข้าไปในรถ

ไม่ได้ยกมือไหว้ขอโทษค่ะคุณน้ำหวานยืนยันแบบนี้นะคะ

ยืนยันว่าไม่ได้เขียนข้อความนะคะ

เขาพุ่งรถออกไปเลยแล้วคุณน้ำหวานก็ออกรถเลยไง
แล้วคุณน้ำหวานก็ยืนยันว่าไม่มีทางที่พอออกรถไปแล้ว ครับ
วกกลับมาเพื่อเอากระดาษไปแปะเพื่อไปเขียนข้อความบนรถเนี่ย
เขาบอกเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะตรงนั้นมีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดก็ได้ว่าไม่ได้ย้อนรถกลับมา

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าในฝั่งของน้ำหวานกับนาวินต้าเนี่ย
ยืนยันว่ารอสองชั่วโมงได้
ตามหากันทั่วช่วยกันหมด
เรียกตำรวจให้มาช่วยกันตามหาก็ไม่มีใครมา
สุดท้ายพอเจอตัวไปเลย

และที่สำคัญคือเขาไม่ได้เขียนข้อความใส่กระดาษ

และไม่ได้เขียนร่องรอยอะไรบนรถของคนที่จอดขวางทั้งสิ้น
เพราะยืนยันว่าเมื่อคนจอดขวางขยับให้แล้ว
คุณนาวินต้าและครอบครัวก็ขับรถออกไปเลย
ก็มีนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะ
คือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เห็นจริงว่าคุณนาวินต้าเนี่ยไปตะโกนถามหารถคันนี้
เป็นเจ้าของรถคันนี้ตะโกนถามหาอยู่นานมาก
พ่อค้าแม่ค้าเห็นใจช่วยกันตะโกนถามหา
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนที่เขาอยู่ในพื้นที่นะ
เขาก็บอกเขาช่วยกันตะโกนหาเนี่ยค่ะ

พ่อค้าแม่ค้าเกือบหมดทุกคนที่อยู่ตรงนั้น
เห็นว่าคุณนาวินต้าเดินตามหาอยู่อย่างน้อยสองชั่วโมง
แต่ว่าทางฝั่งของนาวินต้ากับภรรยาโดยคุณน้ำหวานเนี่ย
บอกว่าไม่ขอชี้แจงอะไรมากกว่านี้แล้วนะ

แต่ในฝั่งของผู้โพสต์นะผู้โพสต์คนที่ว่าไปจอดรถขวางเขาเนี่ย
แล้วแบบทำไมต้องเขียนด่ากันขนาดนี้

วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี เราไปเจอมา

แต่ถ้าเราจะประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถ้าจากคำบอกเล่านะ
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
อันนี้เป็นภาพกราฟิกนะคะจำลองเหตุการณ์
แต่เป็นการจำลองเหตุการณ์จากข้อมูลของฝั่งคู่กรณี
ที่จอดรถขวางรถของคุณนาวินต้านะคะ
เขาเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็น
เสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ขับมาหาที่จอดก็จะมาเที่ยวบางแสนเหมือนกัน
แต่วันหยุดที่จอดเต็มก็เลยจอดซ้อนคัน
รถคันสีเทาเลยตัดสินใจจอดซ้อนคันแต่ว่าเขาดึงเบรกมือ
แล้วเขาก็ลงจากรถไปไปนั่งกินอาหารริมทะเล
จนทุ่มหนึ่งอะค่ะ ทางคุณนาวินต้าและครอบครัวจะกลับบ้านพักที่กรุงเทพก็เดินมาที่รถ
เห็นว่ารถสีเทาจอดขวางอยู่ก็เลยเดินไปเข็นแต่มันเข็นไม่ได้
คุณนาวินต้าก็ไม่รู้จะทำยังไงยืนรออยู่ที่รถประมาณสิบนาที
ก็ไม่มีใครมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถสีเทาและเจ้าของรถก็ไม่มีท่าทีจะเดินกลับมาที่รถ
คุณนาวินต้าก็ตัดสินใจออกไปเดินตามหา ไปถามจากชาวบ้าน ถามจากนักท่องเที่ยวว่าใครคือเจ้าของรถคันนี้
แต่ก็ไม่เจอตัว คุณนาวินต้าก็ตัดสินใจเดินไปที่ป้อมตำรวจท่องเที่ยวเพื่อขอความช่วยเหลือ
แต่ที่ป้อมก็ไม่มีใครอยู่ คุณนาวินต้าก็เดินกลับมาที่รถ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวประกาศผ่านเสียงตามสายอยู่ประมาณสิบนาที
ก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของรถ คุณนาวินต้าก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจสภแสนสุขให้มาช่วยเหลือ
ระหว่างที่ชาวบ้านล้อมรถอยู่นะคะเจ้าของรถเขาเห็นว่า
ทำไมมีตำรวจมาทำไมมีคนมาล้อมที่รถของเขา

ก็เห็นว่ารถของเขาจอดขวางรถของคุณนาวินต้า
เขาบอกว่าเขาขอโทษ
เขาบอกว่าเขายกมือไหว้ขอโทษคุณนาวินต้าก่อน

โดยฝั่งของครอบครัวคุณนาวินต้าก็ต่อว่าถึงความไม่เหมาะสม
เรื่องของการจอดรถซ้อนคันและดึงเบรกมือ
แต่เจ้าของรถสีเทาที่จอดซ้อนคันที่ขวางเขาอยู่
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยกับคุณนาวินต้า

เหตุการณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกับว่าเรื่องก็จบไปตรงนั้น
อันนี้มุมของฝั่งของคนที่จอดรถขวางนะ

แต่คุณน้ำหวานเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วแหละ
แต่พอไม่ขยับแล้วพอถามไปถามมาพอจะขยับรถวิ่งเข้าไปเลย

พักอยู่หน่อยนึงว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปอะไรหน่อยเนี่ย
แล้วก็ขับพุ่งออกไปเลยนะครับ

ทางผู้ที่จอดรถขวางรถของ ดารานุ่มนาวินต้ากับภรรยาเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยเขาชี้แจงเป็นประเด็นแบบนี้นะท่านผู้ชม
ก็เปรียบเทียบฟังเอาของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายกันแล้วกันนะครับ

ก็คือเรื่องของการใส่เบรกมือ
แล้วก็ใส่เกียร์พีนะครับ
เจ้าของรถบอกว่ายอมรับความผิดเรื่องนี้
รับความผิดจากการที่จอดรถใส่เกียร์ไปที่ตัวพี

ก็คือเกียร์ว่างแล้วเพื่อให้รถเข็นได้
แต่ว่ารถคันนี้เพิ่งซื้อมายังไม่ถึงสองสัปดาห์
เขาก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ระบบของรถเนี่ย
เวลาจะต้องจอดแล้วใส่เกียร์ว่างมันต้องทำยังไง
แล้วคุณต้องไปใช้กุญแจอะไรกดล็อกอะไรอีกทีนึงเนี่ย

แต่เขาก็คอยฟังเสียงประกาศกับคอยมองมาที่รถตัวเองตลอดนะ
เพื่อที่ถ้าไปขวางใครใครจะออกจะได้ไปขยับรถได้ทันที
ระหว่างที่นั่งกินอะไรกันอยู่เนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีเสียงประกาศตามหาอะไรเลย
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของคนระแวกนั้น
ไม่มีใครที่เดินตามหาเรียกรถของเขาให้ไปขยับรถเลย
หาประกาศรถอะค่ะว่าเจ้าของรถแต่ที่หนูได้ยินอะแล้วก็พวกระแวกนั้นอะที่เขาตามหา
เจ็ดสี่สาม แล้วก็เออไม่ใช่ของเรา

แล้วเขาก็ประกาศไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็

หนูก็คงคิดว่าคงจะเจอหรือไม่ก็อาจจะกลับไปที่รถแล้ว
อืม ทีนี้อีกประเด็นนึงค่ะ

โพสต์กระดงกระดาษที่เขาเขียนต่อว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
เขาก็ชี้แจงว่าอยากจะถามหา

เพราะว่าตอนที่เลื่อนรถหลบให้ทางคุณนาวินต้าเนี่ย

เขาก็เลยสงสัยว่ากระดาษนี้มันมาจากไหน

นะคะคือเห็นก็ตอนที่แยกย้ายกันไปแล้ว

ข้อความมันเป็นถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้

เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่ต้องการหาข้อเท็จจริง

เรื่องของการจอดรถขวางแล้วก็เข้าเกียร์พี
เบรกมือเป็นเรื่องของความผิดพลาด
ที่มันอาจจะเกิดกันได้เขาบอกแบบนี้นะ

ด่ากันแรงถึงขั้นด่าบุพการีขนาดนี้

หนูก็เลยไปหยิบมาดูมันเป็น

คำด่า แล้วตอนแรกอะหนูยัง

หนูก็เลยมองไปที่ตัวรถว่าโดนอะไรไหม
แล้วทีนี้เริ่มเห็นรอยด่ารอยด่าตามรถ

ยืมเก้าอี้ป้าร้านหนึ่งแถวระแวกนั้นนะคะไปยืม
เขาเพื่อจะปีนขึ้นไปถ่าย แล้วทีเนี้ย ป้าคนนั้นอะเขาก็เดินออกมาหาหนู แล้วเขาถามว่าเขียนว่าอะไร หนูก็เลยบอกไปว่า เนี่ยเขียนแบบเนี้ย เขาก็เลยบอกว่าอ๋อป้าเขาบอกว่าใช่ เป็นคนเขียน แล้วหนูก็เลยบอกว่าป้าเห็นใช่ไหม

เขาจอดขวางแค่ครึ่งชั่วโมง

ใส่เบรกมือเข้าตัวพี
เพราะว่าเข้าตัวเองไม่เป็น

ผิดพลาดกันได้ค่ะส่วนเรื่อง

ฝั่งนาวินต้าเขียน เขาแค่อยากหาว่าใครเขียน

ฝั่งของทางภรรยาคุณนาวินต้ายืนยันว่า

ไม่มีการขอโทษอะไรด้วย ทางฝั่งนั้นก็ ใช่
เขาขอโทษแล้วแต่เอาเป็นว่าทางฝั่งของ
น้ำหวานภรรยาบอกว่ามันก็ทำให้เขา

แล้วก็เพื่อให้เกิดความสำนึกผิด
กันด้วยนะทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายต่างนะครับ